มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นที่สงขลานะฮะมีรถคันหนึ่งออกจากซอยแล้วเลี้ยวขวา
ครับ คาดว่าคนขับที่เป็นชาวต่างชาติอาจจะมองซ้ายอยู่ ทางขวาเนี่ยมีจักรยานยนต์คันหนึ่งพุ่งเข้า ครับ
นะฮะ ชนประสานงากันอย่างจัง ครับ คนขี่จักรยานยนต์เนี่ยมากันสามคนคนซ้อนด้วยผู้หญิงทั้งนั้นเป็นเด็กนักเรียนนะครับตายสองเจ็บสาหัสหนึ่งไปดูเหตุการณ์
ที่เกิดขึ้นนะครับ แต่เราจะเห็นแต่แค่ว่าอันนี้เขาจอดนะเขาจอดแล้วไงอะแล้วเขาก็พุ่งเหรอ ว้าย พุ่งออกมา เฮ้ยขึ้นบนเลยอะ นี่ฮะ นี่รถคันนี้นะครับที่ออกมาจากซอย แต่เราจะเห็นแต่แค่ว่า
แล้วจักรยานยนต์ที่อยู่บนถนน มาทางตรง คือจักรยานยนต์เข้ามาทางตรง
แต่คันนี้ออกมาจากทางนี้ที่จะเลี้ยวขวา ออกมาจากซอยแล้วเหมือนแบบจะกลับรถไปเลย
ปาดไปขวาเลย อืม จังหวะนี้อาจจะมองซ้ายอยู่ นี่ฮะ คือจักรยานยนต์เนี่ย
มีนักเรียนหญิงขี่แล้วก็ซ้อนกันมาสามคนนะครับทุกผู้ชมครับ
ทำให้น้องเสียชีวิตไปสองศพนะฮะ บาดเจ็บสาหัสอีกหนึ่งนะครับ
น้องที่เสียชีวิตนะครับมีน้อง พิชชาภานะฮะ
นางสาวพิชภาบุญยฤทธิ์ นางสาวอนุสราชาวนะสกุลนะครับ
แล้วก็ที่สาหัสอีกหนึ่งคือนางสาวพัทราพรศรีสุวรรณทั้งหมดอายุสิบหกปี
เป็นนักเรียนชั้นม สี่ ของโรงเรียนชื่อดังที่จังหวัดสงขลา
จุดเกิดเหตุเป็นทางออกจากลานจอดรถริมทะเลนะครับ
ตรงข้ามสนามยิงปืนในพื้นที่อำเภอเมืองสงขลา นี่ฮะ
หลังเกิดเหตุตำรวจก็มานะครับ มีคนขับรถที่มากับภรรยา
รอให้การอยู่กับเจ้าหน้าที่เขาก็ไม่ได้หนีไปไหน
ครับก็ไปจอดรถอยู่ข้างทางคนขับเป็นชาวต่างชาติ
ภรรยาเป็นคนไทยนี่จังหวะเข้าตรงนี้เลยนะครับ
คุณผู้ชมครับ ภรรยาของคนขับรถเนี่ยนะฮะ
บอกว่าขับรถมาเที่ยวพักผ่อนที่จังหวัดสงขลา
ระหว่างที่ออกมาจะเลี้ยวขึ้นถนนเลียบ ชายทะเล อีกที คือ
ยืนยันว่ามองมองดีแล้ว มองซ้ายมองขวาดีแล้วทั้งสองฝั่ง ครับ
แล้วก็เลี้ยวรถออกมา พอหันไปดูอีกทีตอนที่เลี้ยวขึ้นถนนเนี่ย
จักรยานยนต์พุ่งเข้ามาแล้ว ก็เบรกกันไม่ทัน คือพี่พี่มาเที่ยวหรือว่าไง
ก็เลยเกิดการชนประสานงากันนะครับทุกผู้ชมครับ
หลังจากเกิดเหตุนะครับ ญาติญาติของน้องที่เสียชีวิต
มาที่ที่เกิดเหตุ มาติดต่อขอรับศพที่โรงพักที่โรงพยาบาลบรรยากาศ
เป็นไปด้วยความโศกเศร้า ส่วนนี้คือคนขับรถกับภรรยาที่ไปที่โรงพัก ค่ะ
ส่วนงานศพของน้องรวงข้าวนะครับ หนึ่งในน้องที่เสียชีวิตนะฮะ
หนึ่งในสองนะครับบรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้านะฮะ
คือน้องรวงข้าวเนี่ยเป็นคนขี่นะครับมีน้องหยกนั่งตรงกลางที่บาดเจ็บสาหัสนะฮะ
น้องน้ำอิงนี่นั่งซ้อนท้ายสุดน้องน้ำอิงนี่ซ้อนคนที่สามนี่ก็เสียชีวิตนะครับ ครับ
เป็นนักเรียนของโรงเรียนมหาวชิราวุธสงขลานะฮะ คือทางโรงเรียนหรือว่าทางชาวบ้านในพื้นที่ก็บอกว่าอยากจะให้มาช่วยดำเนินการเรื่อง
เกี่ยวกับไฟสัญญาณจราจรแถวนี้กันหน่อย เพราะว่ารถเนี่ยขับกันเร็วเหลือเกินให้ชะลอความเร็วหน่อย ค่ะ
อย่างนายสนามยิงปืนราชนาวีตรงจุดเกิดเหตุนะอยู่ตรงข้ามถนนตรงซอยที่รถเขาจะออกมาเนี่ย
นี่ บอกมันไม่มีสัญญาณไฟ แล้วรถมากันเร็วเหลือเกิน นี่ฮะ ครับ
บางทีเนี่ยบางคันจะรอออกจากซอยเนี่ยรอเลี้ยวเนี่ย รอถึงครึ่งชั่วโมงยังมียังเลี้ยวไม่ได้

ก็เลยคาดว่าจังหวะตรงนี้ รถออกมาก็ มองกันไม่ทัน

นี่ฮะโอ้โหแล้วเกิดอุบัติเหตุบ่อย